จะพยายามจะบอกว่าวิธีการสลายการชุมนุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นไปตามหลักสากลพยายามแจกแจงอย่างที่พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นสิทธิ์ของคนทั่วไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณหมอกลุ่มหนึ่งด้วย
ที่จะมองว่าลักษณะวิธีการเหล่านั้นมันไม่ใช่ตามหลักสากล

ฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้กลุ่มแพทย์ สามร้อยแปดสิบหก คนทั่วประเทศไทยค่ะ

แถลงการฉบับนี้มีเนื้อหาเพื่อเรียกร้องให้เปลี่ยนการใช้ความรุนแรง
ทุกรูปแบบของรัฐต่อกลุ่มผู้ชุมนุม
เป็นการรับฟังอย่างสันติวิธี
และขอให้เจ้าหน้าที่รัฐยึดหลักสากลในการควบคุมฝูงชนดังนี้
โรงพยาบาลต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและเป็นกลางทางการเมือง
การดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมต้องปฏิบัติตามหลักสากล
มาตรการที่ใช้ควบคุมฝูงชน
จะต้องสอดคล้องกับกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
การใช้รถยิงน้ำผสมสารเคมียิงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุม
เป็นมาตรการที่มีความรุนแรง
แรงดันน้ำที่เกิดจากน้ำที่มีระดับสูง
สามารถทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจของกลุ่มผู้ชุมนุมได้
งดใช้สารเคมีที่มีพิษต่อระบบผิวหนังและเยื่อบุ
หรือระบบทางเดินหายใจเช่นแก๊สน้ำตา
ต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขามาชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ
เปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของกลุ่มผู้เห็นต่างในสังคม
เพื่อป้องกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ สามร้อยแปดสิบหก คนที่เป็นกลุ่มแพทย์เนี่ย
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นที่ลงชื่อเป็นแพทย์หญิงท่านหนึ่ง
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เพราะฉะนั้นแล้วหมอเหรียญทองค่ะ
อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาเดือดสุดค่ะถึงกับว่าออกมาโพสต์
ไล่แพทย์หญิงคนดังกล่าวออกจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เพราะหมอเหรียญทองชี้แจงบอกว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
มีนโยบายชัดเจนไม่รับผู้ร่วมงานที่เป็นแนวร่วมขบวนการอริราชศัตรูนะคะ
ในเวลาต่อมาค่ะแพทย์หญิงคนดังกล่าวปรากฏตัวเลย
นี่ค่ะแพทย์หญิงจรดดาวริมพนิชยากิจ
ที่ถูกให้ออกจากการเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ก็มีการออกมาโพสต์ลักษณะโพสต์เฟซบุ๊คคือ
อันแรกเลยขอบคุณหมอเหรียญทองที่ให้โอกาสทำงานตลอดระยะกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา
พร้อมกับขอโทษคนไข้ทุกคนที่เคยดูแล
ต่อจากนี้ไปเขาก็บอกว่าชีวิตไม่รู้จะเป็นอย่างไร
คิดว่าคงหาทางเดินให้กับตัวเอง
แต่จริงแล้วมันมียาวกว่านี้เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้ว
เพราะว่าโพสต์ของคุณหมอจรุดดาวเนี่ยนะคะ
มีการแชร์กันเยอะแล้วก็ให้กำลังใจไปที่คุณหมอในทวิตเตอร์
จะเห็นเลยนะคะว่าชัดเจนมีแฮชแท็กติดมาด้วย
เซฟหมอจรดดาวนะคะ